ยามวิกฤตแบบนี้นะคะคนที่เตรียมพร้อมก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีปัญหา
แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอปัญหาหนักนะคะ
ยามวิกฤตของโรคระบาดโควิด
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นอดีตผู้ผลิตรายการสารคดีโทรทัศน์นะคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานผันตัวเองมาเป็นช่างทำด้ามหนังสติ๊กขาย
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบนี้นะ
ใช่คุณแล้วอันหนึ่งไม่ใช่ถูกนะฮะสองพันถึงสี่พันห้าร้อยบาท
แต่ขายดิบขายดี ทำไมมันแพงเหรอ?
เดี๋ยวต้องดูว่าเขาทำแล้วเสร็จแล้วมันเป็นไงนะ
นี่เอาเอาขั้นตอนแรกก่อนเลื่อยกันก่อนค่ะ
เลื่อยไม้มาทำด้ามแล้วคุณเห็นไหมไม้อันใหญ่ๆแบบนี้กว่าจะได้มาเนี่ย

กว่าจะเหลาถูกมันแข็งแรง

ใช่นะคะ กว่าจะเหลาได้กว่าจะทำเป็นด้ามหนังสติ๊กแต่ละอันเนี่ย

คือมันต้องไปหากิ่งไม้ที่มันเป็นแง่งสามแง่งด้วยใช่ไหม

คุณวีรพงศ์วิรกษิตศรีวิชัย

มองหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ค่ะ

อาศัยประสบการณ์ในการลงพื้นที่ทำสารคดี
แล้วพอจะมีความรู้ติดตัวมาบ้างเรื่องของช่างอะไรแบบนี้นะคะ
ได้รับการถ่ายทอดมาจากลุงที่เป็นช่างสิบหมู่
เข้าไปรื้อห้องเก็บอุปกรณ์เจออุปกรณ์ช่างอายุนับร้อยปีทิ้งไว้นะ
ทั้งซิล ค้อนไม้เลื่อยตะไบ
ก็เลยนำออกมาทำด้ามหนังสติ๊กหรือว่าง่ามกงภาษาเหนือ
แบบโบราณก๊อฟพี่เบิร์ต
แล้วก็นำไปโพสต์ขายในโลกออนไลน์ปรากฏว่า
มีคนสนใจสั่งทำสั่งซื้อจำนวนมาก

ไม้ที่ทำด้ามหนังสติ๊กเนี่ยอย่างที่ก๊อฟบอกไป
มะขามอายุแปดปีที่ปลูกไว้เองที่บ้าน
เพราะเป็นไม้ที่มีความเหนียวกว่าไม้ชนิดอื่น
เมื่อได้ไม้มาแล้วนะคะก็จะคิดแบบแล้ว
แล้วก็ใช้สิวใช้ค้อนต่อแกะสลักลวดลายออกมาเป็นชิ้นงาน
ด้ามหนังสติ๊กตามที่คิดไว้
ลูกค้าต้องการเยอะเลยค่ะ
เนี่ยอันหนึ่งเนี่ยคุณดูนะ สองพันถึงสี่พันห้าร้อย บาท
ส่วนใหญ่จะนำไปเป็นของประดับสะสมมากกว่าที่จะเอาไปใช้จริงนะคะ
อกจากจะทำขายแล้วในอนาคต
คุณพี่วีรพงศ์บอกว่าเรียกพี่เลยนะคะ
ถ้าฟิตขนาดนี้นะถึงแม้ว่าอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ
บอกว่าในอนาคตจะเปิดสอนขาย เปิดสอนถ่ายทอดความรู้ให้ด้วย
ขายความรู้อะ ไอเดียเจ๋งไอเดียเจ๋ง
มันคือมันน่าสะสมนะ
สำหรับคนที่เขาชอบแบบของเก่าของโบราณของเล่นเด็กโบราณอะไรอย่างนี้นะ

เมื่อกี้ด้ามเขาทำเป็นรวดลายการ์ตูนด้วยเนาะ